คุณผู้ชมฮะฮือฮามากสำหรับตำแหน่งที่เขารับสมัครกันนี้นะฮะ
เพราะว่ามีคนเอามาโพสต์ในโลกโซเชียล
นี่ฮะรับสมัครคนดูแลสิงโต
เมื่อกี้กำลังจะพูดเลยเดี๋ยวขอไปสมัครเป็นพาร์ทไทม์ได้ไหม

คือเขาเอามาโพสต์ผ่านกลุ่มหางานภูเก็ต

แล้วก็ระบุว่ารับสมัครคนดูแลสิงโต
ตำแหน่งหากมีประสบการณ์เลี้ยงสิงโตหรือเสือ

คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคนที่เข้าไปคอมเมนต์เนี่ย
ไม่ได้คอมเมนต์ว่าจะไปสมัครจะไปสมัคร
คนเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยถาม ถามว่า
แล้วคนเลี้ยงเก่าเนี่ยไปไหนอันนี้ต้องถามก่อน

ถูกแด๊กหรือเปล่า ถูกกินหรือเปล่า

บางคนเข้ามาต่อขาดการติดต่อไปแล้วค่ะ
แซวบางคนนะบอกว่าตำแหน่งว่างเหรอ
เราไม่ไปสมัครเองเดี๋ยวเราชวนเพื่อนไป
ไม่เป็นไร เออคุณผู้ชมฮะกลายเป็นไวรัลที่เรียกว่าโอ้โหสร้างเสียง หัวเราะกันเต็มฟีดเลยนะ ฮือฮามากฮะหลายคนถามอย่างเดียว แต่มันฮือฮานะคุณ
ว่าแล้วคนเก่าไปไหนถูกสิงโตเนี่ยงาบไปหรือเปล่านะฮะแต่ทีนี้
คุณผู้ชมฮะ ผู้ชายที่เอามาโพสต์ไว้คือต้นโพสต์เลยนะฮะ

แฟมาลี่ก็ มาตอบข้อสงสัยของชาวเน็ตแล้วนะครับ ค่ะ
บอกว่าสิงโตที่ต้องการให้คนมาดูแลนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้จ้า
ไปดูคลิปไหมฮะมีคลิปไหมเอ่ย

เหมือนน้องแมวเลย น่ายักษ์ เออ
เขามีชื่อนะสีขาวเนี่ยสิงโตเผือกชื่อว่านาฟิส
ส่วนอีกตัวสีน้ำตาลชื่อว่าชาคริว
ทำไมชื่อไฮโซ
น่ารักแล้วก็ถามว่าไลออนแลนด์แฟเมอรี่อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ภูเก็ตเป็นสวนสัตว์ที่กำลังจะเปิดใหม่
แล้วทีนี้มีลูกสิงโตออกมาสองตัว
เขาก็เลยรับสมัครคนที่มีความเชี่ยวชาญ
ในการเลี้ยงลูกสิงโตโดยเฉพาะ
เป็นลูกสิงโตหน้าตาน่ารักแบบนี้สองตัว
เขาบอกว่าเขาเรียกว่าเป็นสิงโตวัยเด็กแรกเกิด
ต้องการคนที่ดูแลแบบใกล้ชิดมีใจรักสิงโตด้วย
เป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ได้เป็นสิงโตตัวใหญ่

พี่ค่ะเปิดรับสมัครก็ใส่ภาพเขาเข้าไปด้วยสิ

ภาพแรกที่เขียนเปิดรับสมัครแหมเป็นสิงโตซะตัวใหญ่เลย
แล้วก็ดูท่าทางน่าเกรงขามไม่เหมือนกับเจ้าตัวน้อยนี่เลย
ถ้าพี่เอาเจ้าตัวน้อยมาใส่ไว้หน้าเพจนะ

คุณบุ๊กก็ไม่น่าล่ะเขาถึงได้ถามตามหาไงว่า
คนเก่าไปไหนก็ถ้าเอาเจ้าสองตัวเนี่ยไป
ไว้ในภาพรับสมัครคนดูแลสิงโตรับรองคนไปสมัครกันเต็มเลย
ใช่ฮะเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่
อัปเดตข้อมูลออกมานะครับ

แล้วก็ตอนนี้เตรียมการจะเปิดสวนสัตว์ในจังหวัดภูเก็ตเร็วนี้ด้วย
นี่สถานที่ของเขาเราก็เข้าไปดูนะ

เขาเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานที่ไว้ก่อนนะฮะ

ตอนนี้ตอนนี้น่าเอ็นดู แต่เดี๋ยวมาเรื่อย ถ้าโตขึ้นมา